ไม่แน่ใจว่าท่านจะได้เห็นกันหรือเปล่านะครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งถือเสียมไปไล่ทุบรถนะ

ในพื้นที่อุบลรัชธานีนะฮะ
ตกลงตอนนี้รู้แล้วว่าเป็นใครแล้วเกิดอะไรขึ้น

นี่ฮะหลวงพี่นี่ตกใจเลยนั่งอยู่หลังกระบะนะครับ
เหตุการณ์นี้นะครับผู้ชายที่อยู่ริมถนนเนี่ย
เอาเสียมไปไล่ทุบตรงกระจกรถฝั่งคนขับเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ทำร้ายคนขับด้วยนะครับ
คือคลิปนี้มีคนบอกว่าคนที่ก่อเหตุเป็นนักเลงนะแถวหมู่บ้านนะ
ชอบหาเรื่องทะเลาะกับเพื่อนบ้านอยู่ตลอดเวลา
ล่าสุดพอมีคลิปเหตุการณ์นี้ตำรวจสพเมืองอุบลรัชธานี
ก็ติดตามตัวมาสอบสวนแล้วนะครับ
ผู้ชายที่ก่อเหตุชื่อนายโสพรเวทคงอายุสี่สิบเจ็ดปี
ส่วนฝ่ายหนึ่งอีกฝ่ายหนึ่งที่เป็นคนขับรถเนี่ย
ชื่อนายสมรเวทคงอายุห้าสิบสี่ปี
เป็นพี่ชายของนายโสพรเป็นพี่เป็นน้องกันนะ
จากการสอบสวนพบว่าพี่น้องคู่นี้เขาก็อยู่หมู่บ้านเดียวกันนะครับ
นายโสพรเนี่ยไม่พอใจที่นายสมรพี่ชาย
ที่ทำงานเป็นคนขับรถให้กับวัดใหม่ประชาสรรค์
ของหมู่บ้านใหม่ประชาสรรค์ในพื้นที่ตำบลปฐุม

ไปพูดจาต่อว่าภรรยาตัวเอง
ไม่พอใจพี่ที่มาว่าเมียตัวเองนะครับ
เช้าวันนี้พี่ชาย ก็มาขับรถส่งพระเหมือนเดิมนะครับ
นายโสพรก็เลยถือเสียมทีแรกจะไปขุดไส้เดือน
ทำเหยื่อตกปลา ก็เจอพอดีฮะ
ก็เลยเกิดเหตุการณ์อย่างที่ท่านเห็น
ทีแรกเนี่ยโบกมือเรียกก่อนพี่ก็จอดไง

ตรงกระจกรถนะครับซึ่งเขาเปิดอยู่
แล้วก็ไปโดนต้นแขนนายสมรคนขับก็ใช้มือปัด
กำปั้นชกไปที่แก้มของน้องชายทีนึง
แต่ว่านายโสพรเนี่ยนะฮะ
ก็เหมือนกับพูดทิ้งท้ายไว้ว่า

ก็เหตุการณ์นี้นะครับนายโสพรผู้เป็นน้องยอมรับว่ามันก็เกิดจากความเข้าใจผิดว่าพี่ชายเนี่ยมาว่าภรรยาก็เหมือนกับโกรธแทนเมีย
เห็นพี่ชายขับรถมาก็เลยก่อเหตุครับ
ยังพอคบ แต่ด่าเมียเราไม่ได้ใช่ไหม คบไม่ได้เลยฮะ แต่ตำรวจต้องเปรียบเทียบปรับนะ
ครับนายโสพรที่ไปทำร้ายก็ก่อความเดือดร้อนรำคาญเปรียบเทียบปรับไปสองร้อย
ทั้งคู่ก็กลับไป ค่ะไม่รู้มองหน้ากัน